เทศกาลกุมพระเมลาถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่
ของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูนะครับ
ในแต่ละปีก็จะมีผู้เข้ามาร่วมเทศกาลนี้นับล้านคน
ควบคุมฝูงชนจำนวนมากไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่มาเป็นตัวช่วย
นั่นก็คือแอปพลิเคชันในการเก็บข้อมูล
ที่ก็จะทำให้สามารถจัดเส้นทางการเข้าออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เรื่อยไปจนถึงการดูแลสุขภาพของผู้ที่มาแสวงบุญ
แต่ที่สำคัญนะครับก็คือมีการรณรงค์ให้เทศกาลนี้
เป็นเทศกาลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ด้วยการกำจัดขยะแล้วก็เปลี่ยนจากการใช้ถุงพลาสติกมาเป็นถุงผ้าแทนครับ
เทศกาลมหากุมภเมลาเป็นประเพณีทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
มีผู้แสวงบุญที่นับถือศาสนาฮินดูหลายร้อยคน

น้ำชำระบาปที่แม่น้ำโกธาวารีในเมืองศักดิ์สิทธิ์นาสิก
ทางตะวันออกเฉียงเหนือของนครมุมไบ
ข้อมูลของทางการอินเดียระบุว่า
ตลอดช่วงกุมภเมลา ระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนเมื่อปีที่แล้ว
มีผู้เข้าร่วมพิธีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
ขณะที่หลายฝ่ายพยายามทำให้แน่ใจว่า
พิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์จะมีความปลอดภัยทางด้านสุขอนามัย
และจะต้องไม่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมเหมือนเมื่อหลายปีก่อน
ที่มีการเหยียบกันตายนับสิบคน
ระหว่างที่ฝูงชนกำลังแย่งกันลงอาบน้ำในแม่น้ำโกธาวารี
โดยทีมแพทย์นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรต่างช่วยกันหาทางออก
ด้วยการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการจัดการความเรียบร้อย
เวลาที่มีฝูงชนมารวมตัวกันมากๆ
โครงการนี้เรียกว่ากุมพระธร
นับเป็นความท้าทายอย่างมาก
เนื่องจากจำนวนคนนั้นมีมหาศาล
ไหนจะเรื่องอาหารความปลอดภัยที่พัก
การเดินทางตลอดช่วงมหากุมภเมลา
นักวิจัยของโครงการได้พยายามพัฒนาแอปพลิเคชัน

มาช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้แสวงบุญ
เก็บรวบรวมและส่งกระจายข้อมูลให้แก่ภาครัฐ
เพื่อช่วยในการจัดการช่วงเทศกาล
สามารถระบุพิกัดและขนาดของฝูงชน
โดยตรวจ จับ จา กคลื่น สั ญญาณ โทรศัพท์ มือ ถือ Are in the vicinity of a particular tower for that company.
ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากในการตรวจสอบ
จำนวนคนที่ลงอาบน้ำชำระบาปในแต่ละช่วงเวลา
ซึ่งการใช้งานสามารถทำได้จริง
เพราะรัฐบาลขอความร่วมมือให้บริษัทการสื่อสาร
ส่งข้อมูลของลูกค้าให้กับทีมงานของเขา
นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนกุมภเมลา
ที่ครอบคลุมการใช้งานสำหรับผู้ร่วมพิธี
โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลโรงพยาบาลแต่ละแห่ง
และจำนวนที่จอดรถตามสถานที่ต่างๆ
ตรวจสอบสภาพการจราจรและห้องสุขา
นับว่าจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายอย่างมาก
โดยเฉพาะสำหรับคนที่มาจากต่างถิ่น
และไม่คุ้นเคยกับสถานที่ต่างๆในเมืองนาสิก
สุขภาพอนามัยก็สำคัญเช่นกัน

จะมีคนอินเดียจากทั่วประเทศทุกชั้นวรรณะ
ทุกเชื้อสายมารวมตัวกัน
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการส่งเสริม

ตามสโลแกนกุมภเมลาสีเขียว
มีการนำมาตรการจัดการขยะมาใช้
ห้ามประชาชนใช้ถุงพลาสติก
และให้หันมาใช้ถุงผ้าแทน
ทีมงานบอกว่าเพียงแค่อาศัยเทคโนโลยีเข้าช่วย
จากงานใหญ่ที่มีคนนับล้านมารวมตัวกัน
และไม่สามารถควบคุมจัดการอะไรได้เลย
ก็กลายเป็นงานที่มีระเบียบแบบแผน
และสามารถวางแผนล่วงหน้าได้

และที่สำคัญคือปลอดภัยอย่างยิ่งสำหรับประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน